ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เอ้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะ วันนี้เราต้องเปลี่ยนที่กันสักนิดหนึ่งหมุนเวียนกันไป ไม่ค่อยคุ้น หก

ตัวไม้เมื่อก่อนการพิมพ์เนี่ยเขาจะใช้ตัวพิมพ์เป็นไม้

พระกัมพลเลยเนี่ยพระหัวตัวไม้นะคะ
ว่านี่เลยพบมธบ๔
เดือดนะคะจวกตำรวจโบ้ยเรื่องการจับนายสักกริน
เรื่องก็มีอยู่ว่าที่มีระเบิดที่นครศรีธรรมราชที่เทสโกโลตัส
แล้วก็จับผู้ต้องสงสัยคือคนนี้นะคะ
คืออันนี้ก็พลตรีธีรณัฐจินดาเงินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
เปิดเผยกรณีการจับกลุ่มตัวนายสักกรินคฤหัส
ผู้ต้องสงสัยคดีเผาห้างเทสโกโลตัสเนี่ยนะคะ

และนายสักกรินยังถูกคุมตัวอยู่ที่มธบสี่หนึ่ง

ซึ่งท่านพลตรีก็บอกว่า
วันนี้ตนจะเซ็นคำสั่งปล่อยตัวคือวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ปล่อยตัวเพราะครบกำหนดระยะเวลาการควบคุมตัวแล้ว

การควบคุมตัวนายสักกรินเป็นเรื่องของตำรวจไม่ใช่ทหาร
ทหารเพียงแต่อำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่เท่านั้น

และการควบคุมตัวนั้นเป็นอย่างไรให้ไปถามในสักกริน

รู้ไหมว่าใครควบคุมตัวมาจะมาเว้ยทหารไม่ใช่วิสัยของเรา

ว่าเขารู้สึกยังไงไปฟังที่เขาเนี่ยนะคะ

วันนี้ผมปล่อยตัวแน่ถ้าตำรวจไม่มารับ

เสียเวลาเสียเวลาเสียอาหารที่พักและเปิดบ้านรับรองให้นอน
ก็คือเขาไม่ได้อยู่แบบว่าผู้ต้องหา
เขาอยู่กันแบบเหมือนบ้านพักรับรอง
มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยจนมาว่าเป็นทหาร

ขอชี้แจงว่าเราหมดหน้าที่แล้วให้มารับไปได้เลย

แล้วก็ปล่อยแล้วมีตำรวจไปรับแล้วนะฮะที่มธบนั่นนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้แต่นักข่าวไม่ได้มีโอกาสได้เจอ
เพราะว่าขึ้นรถไปเลยแล้วก็ไปที่ตำรวจเลยนะฮะ
ไปอยู่ที่บปกพจนครศรีธรรมราช โอ้โห

ควบคุมตัวคืออยู่ที่ตำรวจแล้วนะฮะตอนนี้
ต่อจากนี้นี่จะมีการปล่อยตัวเพราะว่าจะผิดตัวอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ

วันนี้สดใสวันนี้สดใสจริง
เรื่องก็มีเท่านี้นะคะล่าสุดมีดังนี้ค่ะตามที่พาดหัวไทยรัฐ
เขาก็บอกว่าคนเราเนี่ยมันจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เยอะสองถ้าเรานอนต่ำกว่าหกชั่วโมง

ประมาณนี้หกชั่วโมง ไม่ตื่น แต่ วันนี้เรามาดูที่หน้าหนึ่งไทยรัฐกันเนี่ยนะฮะ
ก็มีหลายประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวเราไปติดตามกับข่าวต่อไป

ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชัยเขาก็ชงเรื่องการเลือกตั้งสิบธันวาคมปีหก
คือปีหน้าธันวาคมเกือบสิ้นปีเนี่ย
เราคงจะได้มีโอกาสใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง

เมื่อวานนี้อารมณ์ดีมากโชว์จับตะหลิวผัดไทย
เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์นิทัศกาลโครงการส่งเสริมมาตรฐานอาหารไทย
แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ด้านอาหารไทยเหมือนกัน
นายกเขาก็เลยโชว์กันสักนิดนึง

มีหนูว่าน่าจะมีคนชิมจริง นะฮะ
มีเชฟนิดนึง ในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรี
อดีตนายกปูนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์เนี่ยนะฮะ
ก็ตั้งจิตอธิษฐานขนาดทำพิธีไหว้สารเจ้าที่
สารตายายแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษนะฮะ
ในบริเวณบ้านซอยโยธินพัฒนาสาม
เนื่องในวันศาสตร์จีนตรงกับ สิบเจ็ด สิงหาคม
ตามปฏิทินโบราณจีนนะฮะก่อนเดินทางไปตึกชินวัตรสาม
เพราะทุกวันนี้นายกปูเนี่ยบางวันก็เอาผักออร์แกนิคเนี่ย

ปลูกที่บ้านเอง เขาปลูกเองเป็นผักออร์แกนิคทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเห็ดออร์แกนิคเป็นผักออร์แกนิค
วันดีคืนนี้ก็มาตั้งขายที่ตึกชินวัฒน์สาม
แล้วก็ไปทำงานที่ตึกชินวัดสามนะฮะ
แล้วก็เตรียมข้อมูลเอกสารในการสู้คดีโครงการรับจำนำข้าว

ในขณะเดียวกันเราก็ติดตามสถานการณ์น้ำเหมือนกัน

อย่างที่วันเมื่อวานนี้เราพูดถึงไปเนี่ย

บอกว่าชาวเมืองสุโขทัยก็เตรียมพร้อมรับมือน้ำเหนือนะคะ

ป้องกันน้ำทะลักท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหลังจากที่เกิดน้ำปลาหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอ

และปริมาณน้ำส่วนใหญ่ก็ไหลลงสู่แม่น้ำยม
ผ่านพื้นที่จังหวัดแพร่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่สุโขทัย
ทางจังหวัดสุโขทัยเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะคะ
โดยเร่งที่จะ เร่งพร่องน้ำที่เขื่อนบ้านหาดสะพานจันทร์
ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลก
เพื่อที่จะเตรียมรองรับปริมาณน้ำเหนือจำนวนมากนะคะ
พร้อมกับการเปิดประตูพร่องน้ำเหนือที่หาดสะพานจันทร์เนี่ย
ทำให้ปลาสารพัดชนิดเนี่ยโผล่ขึ้นมา

ถูกต้องชาวบ้านก็โอ้มาจับกันสนุกเลย
เพราะว่ามีการเปิดประตูระบายน้ำถึงเจ็ดบาน
มีทั้งปลาเทโพปลาสวายปลาเขาปลาหมู
เยอะแยะมากมายใช่ปลาเขาปลาเขา
ใช่ถูกคนสุโขทัยเองเขาก็บอกว่าเขาก็รอมานานมากเพราะเขาบอกว่าจับได้ปีละครั้งล่ะ อ๋อเหรอ
ซึ่งคนที่เปิดประตูปุ๊บก็เปิด
แต่เราสังเกตอย่างหนึ่งบางคนบอกโอ้โหน้ำท่วมอย่างนี้แสดงว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยคงจะเต็มไปหมด
นั่นน่ะสิ คุณคิดผิดปรากฏว่าเป็นการน้ำท่วมที่

ถูกขังตัวคนที่โดนแทง คือคนที่โดนแทงเนี่ย
ที่อำเภอบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ผู้ก่อเหตุอายุสิบห้าปีนะไปหาเขาถึงบ้าน
ในขณะที่ฝ่ายชายเนี่ยเสพยาบ้า
แล้วฝ่ายชายเนี่ยขอมีร่วมเพศฮะ

ในที่สุดฝ่ายชายก็ด้วยอาการเมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช้มีดแทงปาดคอก่อนแทงทั้งหมดยี่สิบสองแผลฮะ
แล้วก็ไม่พอไม่ใช่จะปล่อยเลย
จับขังให้ในห้องบาดเจ็บสาหัสมาก
คือในขณะเดียวกันผู้ที่โดนกระทำเนี่ย
ก็พยายามตะโกนร้องให้คนมาช่วย
จริงแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ที่ผู้หญิงเนี่ยมาหาผู้ชายขนาดนี้
คุณคิดว่าเขาคบกันนานแค่ไหน
มันก็ต้องรู้เรื่องรู้ราว น่าจะนาน

คบหาดูใจกันแค่หนึ่งเดือน

เขาบอกว่าเราขอเล่าเหตุการณ์สักนิดนึง

สภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
พันตำรวจโทขวัญชาติแจ่มจำรัฐเนี่ย

มีเหตุแทงกันในบ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงเนี่ย

นางสาวเปิ้ลอายุสิบห้าปีนะฮะ
นักเรียนชั้นศึกษามัธยมปีที่สองพี่

แล้วก็กระหน่ำแทงตามร่างกายถึงยี่สิบสองแผล

ในจุดเกิดเหตุพบเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
ภายในบ้านเนี่ยพบคราบเลือดที่กระจายบนที่นอน

ที่อยู่ในลักษณะคดงอนะฮะ

จนมีดคดงอเนี่ยตกอยู่ภายในบ้าน
ขณะเดียวกันบนชั้นหนังสือพบอุปกรณ์การเสพยา

นักเรียนหญิงถุงเท้ากระจัดกระจายอยู่ภายในห้อง
ทางตำรวจเนี่ยเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดฮะ
ภายในบ้านเนี่ยมีเพียงนายเป็ด

โดยผู้ก่อเหตุเป็นหลานชาย
ชื่อเก่งอายุสิบห้าปีนามสมมุตินะฮะ
หลังก่อเหตุได้ขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ซูเมอร์เอ็กซ์สีดำทะเบียนจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย

เบื้องต้นเนี่ยสอบสวนนางสาวเปิ้ลให้การว่า
ฝ่ายชายเนี่ยได้โทรมาหาในช่วงห้าโมง

โมงเย็นบอกเฮ้ยมานั่งคุยกันหน่อยสิ
ในขณะนั้นฝ่ายชายก็เริ่มเสพยาฮะ
เมื่ออาการเมายาเข้าที่ก็ขอมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมขัดขืน
ทำให้ฝ่ายชายที่อยู่ในอาการเมาเนี่ยโมโห

จับล็อกคอปุ๊บใช้มีดเนี่ยปาดคอถึงสองครั้ง
จากนั้นกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
ก่อนที่จะปิดประตูขังตนเองไว้ในห้อง

คือฟังแล้วเนี่ยค่อนข้างจะฮาร์ดคอร์เหมือนกัน

บอกคุณคนเจ็บเป็นไง คนเจ็บนะฮะน้อง

เขารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็มีอาการเนี่ยค่อนข้างจะสาหัส
สาหัสมากเนื่องจากแผลเนี่ยชะกัน
จากการถูกปาดคอพี่เป็นแผลลึก

ล่าสุดเนี่ยไม่สามารถพูดได้แล้ว ส่วน
นี่เป็นข่าวต้อนรับวันพระเหมือนกันวันนี้เป็นวันพระนะ

คือบึ้มสยองหนึ่งขวบดับสลดนะ
เป็นระเบิดปิงปองแต่ทำให้เด็กหนึ่งขวบนี้ดับนะฮะ
คือคว้าจากมือยายเกิดอะไรขึ้นคะในข่าวหน้าหนึ่งวันนี้
นั่นก็คือที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะอำเภอศรีมหาโพธิ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุระเบิดภายในบ้านพักแห่งหนึ่ง
และทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสจำนวนสองราย
ก็ทางบ้านก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเดินทางไปตรวจสอบ
ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ
ทราบว่ามีสองลายคือนางไก่นามสมมุติสมมุติไปก่อนนะฮะ
อายุ สี่สิบเก้า แขนขวาขาดจากแรงกระแทกวัตถุระเบิด

กับเด็กหญิงจินนี่นามสมมุตินะคะอายุเพียงหนึ่งปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ในเอคือเป็นหลานได้ชวนเพื่อนชื่อในแมว
อายุ สิบเก้า ปีมาดื่มสุราที่บ้านพัก
โดยในแมวที่มาบ้านเขาเนี่ยได้ลืมระเบิดลูกดังกล่าวไว้
นายเอเลยนำไปไว้ในตู้ปลาภายในห้องนอนกับ

จนกระทั่งวันนี้มารดาคือเห็นเป็นห่ออะไรจึงหยิบมาดู

เพื่อแกะออกดูว่ามันคืออะไรทำไมมาอยู่ในตู้ปลานี่นะฮะ
ปรากฏว่าด้วยความสนของหลานสาวซึ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยแย่งมาเพื่อจะเล่น
ทำให้วัตถุระเบิดนั้นล่วงลงพื้นเป็นเหตุให้หลานเสียชีวิต

ด้านในแมวนี่ตำรวจก็ไปตามตัวมาได้นะฮะ
สารภาพว่าระเบิดลูกดังกล่าวนี้ตัวเองเป็นผู้ผลิตขึ้นมาเอง

วัยรุ่นค่ะเขาถึงไม่ให้เป็นเป็นนามมันนามจริงนะคะและในการผลิตแต่ละครั้ง
จะไปทำที่บ้านเกาะ เกาะชื่อเกาะกะพีเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
ระเบิดลูกนี้ตนได้ทำไว้นานแล้วเนื่องจากมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันในหมู่บ้าน
แต่ต่อมาสามารถเคลียร์กันได้ในเอซึ่งเป็นหลานของคุณยายเนี่ยนะฮะ
ก็ขอเอาไว้จนเหตุเกิดเนี่ยตอนนี้นะฮะตอนนี้เจอข้อหาเลย
คือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ถึงสาหัสและถึงแก่ความตาย
เมื่อกี้นี้เห็นมีไลน์ทักทายมาจากอเมริกา
บอกว่าตอนนี้อเมริกาสี่โมงแล้วนั่งดูข่าวใส่ไข่อยู่
เมื่อกี้มีคนบอกมาด้วยนะคะว่าปลาเขา
ก็เป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาเนื้ออ่อน
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งแล้วก็มาบอกเราด้วยว่าปลาเขาคืออะไรยังไง
สรุป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ฝันสลายตามๆกัน

เราไม่ได้หยุดอยู่แล้วแต่ว่าแบบคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนอาจจะแบบอยากหยุดหรือเปล่า

โมงสิบเก้านาทีฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่กัน
ถูกต้องเลยคือจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะกำหนดให้มีวันหยุดยาว

ถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แหละ
ขอยืนยันเลยนะคะว่าจะไม่มีการหยุดยาวอย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนเลย
ต้องบอกเลยว่าทางโฆษกรัฐบาลเขาก็บอกเลยนะคะ
ว่าไม่ไฟเขียวนะ
ใช่ยังไม่มีการเข้าคอรมออะไร
ก็คือยังไม่มีเรื่องเข้าไปในเรื่องของการประชุม
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกเลยนะคะ

ในหนึ่งปีจะต้องมีการควบคุมวันหยุด
ให้อยู่ในจำนวนที่สมควรค่ะ
ซึ่งจะหยุดโดยคำนึงถึงการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวไม่ได้
แต่ต้องดูในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยอันนี้ต้อง

อาจจะกระตุ้นให้คนไทยออกไปท่องเที่ยวมากขึ้น

ก็เลยมองว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะมีวันหยุดยาวอะไรบ้าง

ว่าเฮ้ยเขาจะหยุดอะไรกันยาวเตรียมแพลนเที่ยว

ถ้าเทศกาลอะไรจะมีต่อเนื่องมากขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ตกลงไม่มี ไม่ต้องวางแผนทำงานไปหยุดอยู่กับบ้าน ไม่มีนะคะ ดับฝันไปเลย
ก่อนเราไปสอบใบขับขี่กันเราก็ว่ามันก็ไม่ยาก

เราสอบสมัยเรายาก

เพราะว่ามันผิดได้น้อยไงห้าสิบข้อ
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่สอบใบขับขี่ง่ายที่สุด แล้ว
ฝรั่งชอบมาทำใบขับขี่สากลที่เมืองไทยเพราะว่า

แต่คำว่าต่อไปที่ประเทศไทยที่สอบใบขับขี่ง่ายที่สุด

แล้วค่ะ กรมขนส่งทางบกบอกว่าไงคะ
จะมีการปฏิรูประบบอยู่ในหน้าไหนอยู่ในหน้าไหน
วันนี้ ไม่มีนะข่าวออนไลน์ข่าวออนไลน์ข่าวออนไลน์นะคะเอ่อจะทำ
จะปฏิรูประบบการสอบใบขับขี่
ของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ปีหน้าถึงปีหกหนึ่งเนี่ย
จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นมีความยากมากขึ้น
เพราะอะไรคะเพราะว่ามีสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั้นมาก
ประเทศเราเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย

จากประเทศลิเบียอันนี้ห่างไกลแล้ว

ของเรามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะปี

เพราะว่าการขับรถนั้นไม่ชำนาญแล้วก็ไม่รู้

เพราะว่าไม่มีใบขับขี่ก็ขับได้

เพราะกฎหมายเขาแรงของเราเนี่ยอรุมอร่วยแล้วก็ใจดี

ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบ สองห้าหกศูนย์ ปีหน้าเนี่ยนะฮะ
จะเพิ่มจากการอบรมสี่ชั่วโมงก่อนที่จะไปสอบเป็นห้า
และเพิ่มข้อสอบอัธนัยจากห้าสิบเป็นหกสิบข้อ
โอ้ยร้อยไปเลยร้อยไปเลย
เพราะ คุณมีแล้วใช่ไหมทำให้ ของฉันตลอด ชีวิต แล้ว และให้โรงเรียนที่สอนเอกชนเนี่ยนะคะให้เพิ่มเพิ่มเวลาสอนแล้วก็ให้สอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยให้ ของพี่ตลอดชีวิตสิ

มีการเอาหลักสูตรไปจากสำนักงานขนส่งและ
เพิ่มจำนวนเวลาสอบนั้นเป็น สิบห้า ชั่วโมง

ก็คือส่วนใหญ่จะอบรมสอบข้อเขียนช่วงบ่าย
ก็จะสอบปฏิบัติเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้จะใช้เวลาประมาณสองวัน

แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าสอบยากแต่จะยึดง่าย
หมายถึงว่ามันก็คงจะตัดคะแนนไปเรื่อย
ก็คือเราจะเห็นเป็นระบบสากลมากขึ้นว่า
ถ้าถึงเวลาแค่นี้แม้คุณจะได้ตลอดชีวิต

ถ้าถึงจุดเกณฑ์ที่เขาตัดบอกยึดก็คือต้องยึด

คือถ้าสอบข้อเขียนผิดข้อหนึ่งตกเลย
ต้องมาสอบใหม่จนกว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเขาถือว่ามันสำคัญ

รถเมย์ไปออสเตรเลียมามีปีหนึ่งไป
คือเวลาขับรถเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ที่นั่น
ขับรถเร็วนะคะมีรถตำรวจอะ
ตามเลย ตามเลยแล้วจี้แล้วเราได้ยินเสียงเลยรู้เลยว่าอืม
ขับรถเร็วนะคะแค่เร็วแบบเกินกำหนดเขานิดเดียว

แต่คุณเชื่อไหมว่าอีกหน่อยในประเทศไทยกำลังจะเกิดขึ้น

ตอนนี้เขาเอาเทคโนโลยีทุกอย่างเข้ามาอยู่ตามสี่แยกไฟแดงแล้ว
ใบสั่งต่อไปนี้เราไม่ต้องไปรับจากตำรวจเองแล้ว ค่ะส่ง

คุณสามารถไปชำระที่ร้านสะดวกซื้อได้แล้วด้วย
ต่อไปนี้ แล้วก็ถ้าสมมติคุณไม่ชำระมันจะมีบทกำหนดอะไรก็แล้ว ร้านสะดวกซื้อได้เลย
แต่เดี๋ยวเตรียมตัวเร็วๆนี้ เราได้เจอกันแน่นอน ยนะอะ เอ้า
ตามมาอีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะไทยรัฐหน้าเจ็ดวันนี้
เขาบอกว่าอ่านไทยรัฐทุกวันยืดอายุให้ยืนยาว
สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นนอนหนังสือ
บอกเลยว่าพร้อมใจเฮได้เลยค่ะ
นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเยลแห่งสหรัฐ
ก็ได้ศึกษาจากผู้ที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะคะ

ผู้ที่อ่านหนังสือประจำจะมีอายุยาวกว่าคนที่ไม่อ่านหนังสือ

บอกเลยว่าคนที่เป็นหนอนหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตรี
การศึกษาจบปริญญาที่เข้าไหม
แล้วก็อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีรายได้สูง

ส่วนอีกฝั่งนึงจะเป็นผู้ที่รังเกียจหนังสือ
หรือว่าแค่อ่านเพียงอาทิตย์ละสามชั่วโมงเท่านั้น

ยังอ่าน ก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดีอย่างน้อยก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดี
แต่ว่าเขาบอกว่าจะตายน้อยกว่าคนที่ไม่อ่านหนังสือ
ในช่วง สิบ ปีหน้าเนี่ยร้อยละ
อันนี้คิดเอาเองนอนอ่านอยู่บ้านไง

หนังสือก็ยืดอายุไปได้อีกเขาบอกอย่างนั้นน่ะ

ก็คือกล่าวโดยเฉลี่ยแล้วคอหนังสือจะมีอายุยืน
กว่าผู้ที่ไม่อ่านหนังสือเลยเกือบสองปี
เพราะอะไรเหตุผลคือ เออเขาบอกว่า ไม่รู้เลย มีสมาธิ หนังสือที่หนังสือประเภทไหน เป็นหนังสือ เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าอ่านหนังสือหมายถึงว่าอ่านหนังสือแต่ถ้าคนที่
อบอ่านหนังสือพิมพ์ หรือว่าวารสารรายรายวันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อัตราอัตรา
เบอะบะบะ แต่ทุกวันนี้คนขาดการอ่านหนังสือไปพอสมควรแล้ว ก็อ่านในเน็ตไง ไม่เขาเขาก็บอกว่าจริงๆ แค่อ่านวันละครึ่งชั่วโมง
ก็จะทำให้ไอ้นี่แล้วนะใช่เป็นหนังสือ

แต่อาจจะน้อยกว่าการอ่านหนังสือเป็นเล่มที่จะยืดอายุไป
จับไปกับเขาไหมโปเกมอน โปเกมอนมีหัวสับปะรดไหม?
ชื่ออะไร ชื่อมันยากมากเลย อ่านยากใช่ไหม

จับได้แล้ว อุ้ยไปจับปิกาจูมาแล้ว

เขาบอกมีข่าวว่าโปเกมอนลักลอบเข้าเมืองตามเอ่อ

ประเทศในเออีซีโปเกมอนลักลอบเข้าเมืองไปอยู่พม่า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

ทุกวันนี้ ยังอยู่ค่ะยังอยู่แต่สมมติถ้าเกิดเราไป จับไอ้ช่องฟิตหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันจับเอ๊ะได้โปเกมอนน้ำแข็งหรือ น้ำอะไรอย่างเงี้ยศาลพระภูมิยังมีจริง เหรอเดี๋ยวลองไปเปิดตู้เย็นที่บ้านดูสิ มีโปเกมอนหรือเปล่า เออ ว่าได้หรือ เปล่าใช่ไหม ในขณะ เดียวกันเนี่ยมันเป็นเกม mobile ที่มีจำนวนการครั้งดาวน์โหลดสูงเปิดในโทรศัพท์สิ
สุดภายในเดือนแรกครับ ดาวน์โหลดไปแล้วขนาดนี้นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบล้านครั้ง ตั้งแต่เริ่มเปิด หก กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็ยังเป็นเกมโมบายที่ขึ้นอันดับสูงสุดพร้อมกันจำนวนหลายประเทศภายในเดือนแรก
มีคนดาวน์โหลดมากที่สุด เจ็ดสิบ ประเทศพร้อมกันนะฮะ

เป็นเกมโมบายที่ขึ้นอันดับสูงสุดพร้อมกันมากประเทศที่สุดภายในเดือนแรก
หมวดรายรับสามารถยึดตำแหน่งท็อปในตารางเกมที่ทำรายได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้า ประเทศพร้อมกัน
คือชนะทุกเกมไปหมดแล้วใช่ไหม ชนะทุกเกม ห้าสิบห้า ประเทศชนะทุกเกมในโลกนี้นะครับ
เป็นเกมโมบายที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการทำเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ วัน เขาสามารถหาเงินได้ หนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ถือว่าเร็วที่สุดในเกมประเภทเดียวกัน
เราตัดภาพมาที่ใกล้ตัวเราหน่อยไหม

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
เขาได้สั่งการไปยังผู้บังคับการนครบานหนึ่งถึงเก้า
ขอให้ตำรวจจราจรเนี่ย กวดขันหน่อย
จับกลุ่มผู้ใช้โทรศัพท์มือถือในการเล่นโปเกมอนหน่อย
เพราะว่าขนาดขับรถเอ่ยนะฮะ
เขาบอก ไม่ ไม่ ใช่เหรอ ก็เป็นโปเกมอนกลางคืน เป็นโปเกมอน สายมืด สาย เนี่ยดูสิ
ไม่แต่จริงไปกลางคืนมันก็จะเดิน

ยาวขึ้นไง เอาจริง
ว่า ตำรวจเขาฝากมาสักนิดนึงขนาดขับรถนะ มีเวลาเดินไม่ร้อน
มีคนมารายงานตำรวจรายงานผลถึงผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันว่า

ให้เกิดอันตรายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้นะฮะ
แล้วก็ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการจราจรทางบก นี่แหละ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม เนี่ยระบุว่า
ห้ามมิให้ผู้ขับรถในขณะที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่

มีอุปกรณ์เสริมสำหรับสนทนา
โดยผู้ขับขี่ต้องไม่ถือ
หรือจับโทรศัพท์มือถือนะฮะผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
จะมีความผิดต้องระวังโทษ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
จะถูกตัดคะแนนใบขับขี่สิบคะแนน
นี่ไงเดี๋ยวเผื่อโดนยึดใบขับขี่กันนะ

เขาจะจบหรือเปล่าเขาบอกว่าจบไปอันเดียว

เขาก็มาแถลงข่าวคอนเสิร์ตล้านตลับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันพักสักครู่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะมีการแถลงข่าวคอนเสิร์ตล้านตลับ

ใช่คำว่าเทปรถรถเมย์มดดำ

รถเมย์รถเมย์มดดำอย่าว่าแต่ร้าน
พี่มาในยุคอัดเอง

อายุแล้วดีเจต้องหยุดพูดก่อนเพลงเข้าแล้วอัดเอง
เมื่อก่อนยังไม่มีพี่อยู่ในยุคนั้นด้วย

คาบเกี่ยวพี่คาบเกี่ยวอะไรยุโอเค
ซึ่งคอนเสิร์ตร้านตลับก็มีนัดมีเรียนเนี่ย

ผอมลงเยอะเลยนางสวยเดี๋ยวก็ไปดูกันเอาเองแล้วกัน

คนก็มาแทนที่จะมาถามเรื่องคอนเสิร์ตเตรียมตัวยังไงมีเพลง
ผิดฮะคนไปถามเรื่องเจ้าเวหา

รอสรุปบอกว่าตอนนี้ควักเงินส่วนตัว

ซึ่งทั้งสองคนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่า
อย่างอ้ำอธิชาติก็เอาเงินส่วนตัวเนี่ยควักไปก่อน
เขาบอกว่าแถลงข่าวเกี่ยวกับค่าตัวดาราที่ยังไม่ได้เงินไปแล้ว
หลายคนก็อยากทราบความคืบหน้าว่าเป็นไง
คู่กรณีโมเดลลิ่งดังเก่าติดต่อกลับมาบ้างไหม
รวมถึงมีข่าวมาว่าอีกสองตอนที่จะมีใหม่ดาวิกากับติ๊กเจษฎาพร
แอนดริวเกคสันกับแพนเค้กไม่น่าจะได้ทำต่อ
คุณนายนัทเขาก็เลยออกมาชี้แจงว่าก็ยังเงียบอยู่นั่นแหละ

คือเขาอะไรช่วยเหลือได้สำหรับนักแสดงเนี่ย

ถ้าสมมุติจะให้ช่วยทั้งหมดมันก็หนักจริงพี่

ก็จริงมีนักแสดงติดต่อกลับมาบ้างใช่ไหม

ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่อยากเพิกเฉยเดือดร้อนอะไร
ก็พยายามช่วยกันให้ถึงที่สุด ประมาณหนึ่งแห้ ละ รวมโอ ใจดี
รวมกันแล้วก็ตอนนี้ประมาณ ห้าถึงหก คนแต่ไม่ถึงกับเต็มจำนวนนะ
คือนางก็คงชำระเต็มจำนวนไม่ไหวหรอกเพราะว่ามัน มันเกินห้าล้าน เยอะมาก
เขาก็ไม่ได้ผิดนะฮะแล้วก็เข้าใจก็อยากจะจบเร็วแต่มันยังไม่ลงตัว
หลายคนมองว่าเราใจดีไปไม่ไม่ไม่ดำเนินคดีความกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ก็คิดว่าทำไปตามเอกสารนั่นแหละ นะฮะเอกสารมันถูกต้องก็ถูกอยู่แล้ว
แต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงก็ต้องดูกันต่อไป
ทำไมนัก ข่าวถามว่า อัน นี้ต้องต้องนักแสดงต้องไปแจ้งความจับโมเดลลิ่งไม่ใช่นัดแล้วล่ะ
ก็แจ้งความแล้วล่ะ แจ้งแต่ก็ยังไม่ได้ก็เลยมาถามจาก มันก็มันเป็นอย่างนี้ไงพี่ว่านักแสดงส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กในสังกัดของ โมเดลลิ่งอันนี้ด้วย โมเดลลิ่งอันนี้ อ๋อ
ก็คือเป็นโมเดลลิ่งที่คุณอ้ำก็เคยอยู่นั่นแหละก็คือหมายถึงว่า
สมมุติใช้โมเดลลิ่งนี้ก็นักแสดงที่ตัวสองตัวสามตัวสี่ก็ใช้อันนั้นไปเลย
มันหยุดชะงักไปใช่ไหมนะฮะเขาบอกจริงมันขึ้นอยู่กับคิวด้วยหลาย
ตุการณ์ก็คงต้อง สรุปกับช่องอีกทีว่าจะทำกันต่อหรือเปล่า นะฮะหรือไม่ทำแล้วอ๋ออันนี้คือ ละคร ที่อืม
ตอนนี้นัทก็ยังไม่อยากจะตอบแบบนั้นนะคะทุกอย่างรอทางช่องด้วย
ก็รอข้อสรุปด้วยเพราะเราเป็นแค่ผู้ผลิตเดี๋ยวจะบอกอีกที
เพราะมีคุยกันอยู่เรื่อยต้องใช้เวลาประชุมกันอีกหลายรอบเหมือนกัน
เข้าใจว่าทุกฝ่ายเขากำลังติดตามกันเพราะว่าต้องยอมรับนางเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเสมอ
นางก็จะต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่อยขึ้นเห็นไหมฮะ

แล้วก็จะแจ้งนักแสดงกลับไปอีกทีหนึ่ง

ต่อไปนะฮะเป็นของหลานชายดิฉันเองนะคะ หลานพี่คือใคร

อ๋อว่าเอ๊ะทำไมพี่เป็นหลาน แล้วว่าแบบว่าสง

คนชอบไปว่าเป็นตาเหลือกตาปิ้น
ตาลอยเล่นเป็นแข็งเขิงอะไร

ละช่องเลยนะ ใช่ไหม ข้ามช่องเลยค่ะ
แล้วพ่อมิ๊กเนี่ยเขาก็เล่นการละครั้งหนึ่ง
ในหัวใจ อ่าเอออืม อ๋อในวันเดียวกันอยู่

เห็นใจบอมของป้าด้วย

มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับมิคทองระยะในบทมาเฟียที่เล่นเหมือนกัน
ว่าทั้งสองคนนั้นใครเล่นได้สมบทบาทกว่ากัน
บอมก็แบบบอกว่าเปรียบเทียบทำไม
เราทำงานผมช่วยทุกคนทำการบ้านอย่างเต็มที่

ส่วนตัวเห็นข่าวนี้ยังยังครับเพิ่งทราบจากนักข่าวนี่แหละครับ

ผมไม่ซีเรียสผมมองว่าเราทำงานอย่างเต็มที่
ใครไม่ชอบผมพยายามปรับปรุงทุกต้องตอบอย่างนี้ลูก

แต่การเอามาเปรียบเทียบนะผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์

ตั้งแต่เข้าวงการมาโดนเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้มาตลอด

แรกก็รู้สึกน้อยใจมันเกิดขึ้นเรื่อยก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
แต่บอกว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้วอย่าเปรียบเทียบดีกว่า

อ๋อก็ต้องไปเรียนอยู่เรื่อยนะ
ตอนนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะโดนเวิร์คชอปตลอด

ไม่เอาผมขึ้นแล้วเป็นผมมาเด็กมากแล้วก็นิสัยใจคอ
ยังเด็กแต่ว่านิสัยดีนิสัยดี นิสัยดีไปเรียนเพิ่มเติมตลอด
นะฮะแล้วก็ทำเวิร์คชอปแล้วก็ไปดูหนังเขาสนใจวงการหนังด้วยเคยคุยกันนะฮะ
แล้วผู้ใหญ่ชมไหมว่าพัฒนาขึ้นอาปิ่นอาปิ่นบอกว่าพัฒนาขึ้น

แต่พออาปิ่นพูดมาอาปิ่นพูดมาผมก็เชื่อ และจะพยายามต่อไป ดีมาก สู้ๆค่ะเราต้องใช้เวลากันไปนะอะอีกหนึ่งข่าวอันนี้บอก
เลยว่าพี่มดดำน่าจะชอบมากปลุกพี่มดดำนิด
หนึ่งหนุ่มคนนี้ก็หล่อล่ำมาก
คุณนิวชัยพล

ที่แรกชอบอย่ามา พี่ไปดูหุ่นเขาก่อนจะบอกว่าเขาเป็นคนที่หุ่นแซ่บหุ่นดีมาก
พี่ดูเห็นไหมเขาไปถ่ายแฟชั่นเขาโพสต์ท่าแบบว่าเต็มที่มากเลย
ฉันชอบดูไอจีมันเวลาประชุมประชุมคิดอะไรออกบอกไม่ถูกก็จะดูนิว

ผู้ชายแห่งความฝันคืออะไร เป็นนักเป็นลูกรักของหม่อมน้อย
แล้วหม่อมน้อยจับแก้ผ้าแก้ผ่อนเล่นเรื่องอะไรนะ ขวาเมือง ขวัญ แต่เขา เขาพัฒนาการแสดงจากการไปเรียนกับพี่น้อย นี่เขาไปถ่ายว่ามาลดีฟไงคะ ก็เซ็กซี่ของเขานะ

รู้ไหมถ้าคุณเป็นแฟนกับนิวที่ต้องอดทนสุด

เพราะว่าการเดินทางของนิวเนี่ยบางทีถามนิว
ไปไปลาวสามเออไปลาว เขาไปต่างจังหวัดบ่อย

เป็นแบบคนลุยมาก คือนั่งรถเออ
บางทีบอกว่าไปอยู่บนรถไฟเนี่ยอยู่ได้แบบ สามสี่ วันก็อยู่ของมันได้
คือแบบว่าเขาเป็นคนที่แบบลุย
เขาบอกอยากจะไปไหนสุดเดี๋ยวผมจะไปหิมาลัยให้ได้

แต่ไม่ได้ปีนแบบขั้นเทพอะไรพวกนั้นใช่ไหม

แต่เขาเป็นคนที่บ้าออกกำลังกายมาก
ก็ดูหุ่นเขาสิเห็นวีไหมคะ

เราอาจจะไม่เคยสัมผัส แฟนทำทัวร์ไป

เขาก็อาจจะไม่กล้าพูดไงเออ

ปลาไหลชุบน้ำมันมาก

ตำรวจงานเยอะมากยังต้องมาดูแลพวกเล่นโปเกมอนอีก ทำไม

วันนี้เขียนมาน่ารักจริง ยังไงยังไงมดดำจะว่า

ซึ่งเขาก็ไปเจอกันเนี่ยตอนแบบขอลงขอไลน์ก็คือเจอกันในงาน
ปรากฏว่าพอเปิดตัวว่าไปไหว้พระกันที่เจดีชเวดากองพม่าอะไรกันเสร็จ

มีแฟนแล้วนี่ มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยถึงขั้นจะแต่งงงแต่งงาน

แต่คนเขาไม่รู้ว่าเลิกแล้วไงเพราะว่าก็เป็นคนนอกวงการ ไม่มีใครรู้
แต่ตอนเปิดตัวรู้มีข่าว คือเป็นเรื่องเป็นราวมาเมื่อวานตลอด
ทั้งวันทั้งออนไลน์แล้วก็ในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็พูดถึงน้ำฝนพัชรินเนี่ย
บอกว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยเข้ากัน
ว่างก็ชวนกันไปวัดทำบุญบอกคุณแม่ตนไฟเขียวอยู่แล้ว
แสดงว่าบ้านอาร์มพิพัฒน์เขาก็เป็นคนที่มีฐานะพอสมควรใช่ไหมแองจี้

น้ำฝนพัชรินเนี่ยเป็นมือที่สามอีก
ไปแย่งดีเจหนุ่มอาร์มพิพัฒน์จากภรรยา
ภรรยาเลยเหรอ ทำไมไปใช้คำว่าภรรยา

เหรอแองจี้ แฟน ไม่ค่ะเป็นแฟน แต่คนมองว่าเขาเหมือนแบบ อะไรอย่างนี้ มี เหมือนแบบน่าจะอยู่ อ๋อ

คือผู้ชายก็ออกมาพูดแล้วว่าไม่เป็นความจริง

ล่าสุดเนี่ยน้ำฝนพัชรินเนี่ยก็มาบวงสวงละคร
เรื่องเพชรกลางไฟที่ช่องสามหนองแขมเนี่ย
เขาบอกรู้สึกยังไงที่มีข่าวว่าไปแย่งสามีคนอื่นมา
ไม่ตกใจเลยพี่เพราะฝนรู้อยู่แล้วว่าพี่อาร์มยังไม่ได้แต่งงานนะคะ น่า
และพี่อาร์มจบความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของพี่อาร์มมาตั้งนานแล้ว

และครอบครัวค่อนข้างจะเข้าใจกับข่าวก็คือข่าว
ถ้าสมมุติมันหลุดออกจากปากฝนหรือปากพี่อาร์มไป
ถ้าเขาแต่งแล้วมันก็ค่อยเป็นอีกแบบนึง
ทำไมข่าวแรงจังนะว่าเขามีเมียเนี่ย ใช่

หนักหน่วงมากเลยเวลาโดนนะ
บอกอาร์มกลัวมากไหมหลังจากที่มีข่าวว่าฝนจะไม่สารสัมพันธ์ต่อ
เขาเครียดคือฝ่ายชายเนี่ยเครียด เป็นข่าวใช่ไหมไม่ได้จริง
เขากังวลกลัวทำฝนเสียหายแต่มันไม่ใช่ความจริงฝนไม่เสียหาย
อธิบายให้เขาฟังข่าวก็คือข่าว อันนี้รูปจากไหน
บอกเขาอย่าเอาชีวิตเราทั้งชีวิตมา ไอจีของเขาใช่ไหม
ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอะ ของฝ่ายหญิง ชาย แล้วไง เขาบอกว่าความรักของเขาตอนนี้

เฟสไทม์คุยกันทุกวันแหละ เวลาเธอไปทำงานอะไร
หลายวัน FaceTime คุยกับแฟนบ้างไหม ฮะ หนูว่าไม่ถาม หน้า แปะ ถามฉันเหรออืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หนู เมียวFaceTime คุยกับใคร ไหนบอก หนู สิ หนูไม่คุยด้วยนะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะพี่เหมียวอะ FaceTime คุยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมวายน่ากลัวมาก ฉันอยาก ตอบมากเลย มัน ตายไป แล้ว ของฉัน มันตายไปแล้ว ของพี่ยังใช้โทรเลขอยู่ ในช่วงหน้านะคะคุณอนันดา
กันแต่มีคนไปบอกว่าอ๋อเปิด
อยากจะทันกันกับน้องโดนัทหรือเปล่า

ปอกไข่ข่าวปอกไข่ จะกินไข่กันจริงจังอะ เป็นเรื่องเป็นราวเลย ไข่ต้มมา ฉันก็ต้องเอาเลยนะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปนะคะว่าอนันดาเขายืดอกรับ
แล้วเขามีแฟนจริงอันนี้จากออนไลน์นะคะไทยรัฐออนไลน์เมื่อก่อนมีหลายคนพา
สงสัยว่าหวานใจตัวจริงของอนันดานั้นจะเป็นโอซาแวงหรือเปล่า
เพราะเขาถ่ายแบบแบบหวานชื่นแล้วลงไอ
จีด้วย แล้วภาพนี้คือโอ้โหทำไมสวีทกันอย่าง

โฆษณานะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันอนาดาบอกว่าไม่
ใช่เป็นเพื่อนกันจริง ๆ ไม่มีอะไร ส่วนหวานใจตัวจริงนั้นมีหรือไม่อนันดายืดอกตอบอย่างเต็มปากเต็มคำว่า มีแน่นอน แล้วไม่ได้มโนขึ้นมาเพื่อแข่งกับอดีต อุ๊ย
คนรักอย่างสาวโดนัท ด้วย อ่าเขาบอ กว่าเป็นคนนอกวงการ ถ้าทุกคนสามารถ เจอก็ถ้าทุกคนเจอก็สามารถเดินไปถาม แฟนเป็นใครอะ ใครอะ เขามีไหมอะ อืม

ชีวิตของเขาเขาไม่ได้มีชีวิตแบบคนในวงการที่ต้อง
มีคนจับจ้อง อ่าซึ่งผมไม่อยากให้เขาเสียความเป็นส่วนตัวไป แต่โชคดีที่เขา ค่ะ
มีความคิดค่อนข้างเป็นฝรั่งเอ๊ะแล้วเขาเป็นฝรั่ง มีความคิดเป็นฝรั่งเลยไม่ หรือว่าฝรั่ง ฝรั่งเหรอ
แคร์อะไรมาก แต่อาจจะงงในช่วงแรก
ที่ไปไหนมาไหนแล้วมีคนจับตามองเออแสดง
ไม่ได้ปิดเนอะ แต่ต่อไปคงจะชิน มีไหมมีรูปไหมฮะ ไม่ใช่นะนี่อนันดาสองคนเลยนะ
เวลามีแฟนผมก็รับนะว่ามีไม่เคยปิด

หลายคนมองว่าเป็นเพราะโดนัทเปิดตัวแฟน

ไม่ใช่นะครับไม่ได้แข่งกันอย่าคิดอย่างนั้นเลย
ผมมองว่าถ้าคนเรามันเจอคนที่ใช่
มันก็มันก็ใช่ครับเมื่อไหร่แล้วควรจะให้
และเจอเมื่อไหร่เจอยังไงมันก็คือใช่

น้องโดของฉันมีเท่านี้ค่ะข่าวของอนันดา

เป็นคนนอกวงการ ไปหาเชียงใหม่แล้วกัน

ใช่โรงแรมพี่อนันดาเขาอยู่แถวนั้น

ไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์เขาชอบแบบว่า

ตอนนี้เขาซื้อบ้านอยู่ที่นู่นเขาไปบ่อยมาก

โอ้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ สมช.

ลูกหลานคณะบดีในมหาลัยอะไรอย่างนี้

รู้แล้วก็ไม่บอกให้ฉันอ่าน

แต่ตอนนี้เขาก็คงชอบเชียงใหม่แล้วถึงซื้อบ้าน

ร้านที่นิมานป่ะ ข้างหน้าสิอันนั้น

หนีบอยู่ไง ขับมอเตอร์ไซค์สวยๆ

อนโยน อะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดขับเร็วจะไม่ทันเลยคะ
เคยเกือบชนพี่ตายรัฐพลตรงแยกนิมมานด้วยค่ะ
เพราะว่าสองผู้ชาย สองผู้ชายอยู่ตอนนั้นพี่ต่ายไปถ่ายอะไรโกล
อะไรสตรอเบอรี่ บน ดอย ก็รักสตรอเบอรี่ มา เออตอนยอนอยู่ เอามาอีกหนึ่งข่าวค่ะ นี่พูดถึง ข่าวนี้ดีกว่า มากอยู่ดี
เธอไปเรื่องเธอ เอาผู้ชายฉันเอ๊ะฉันพูดถึงอนันดามีโรงแรม ไปยังไงใช่ไหม
ไปถึงอีแองจี้ อยู่ในเหตุการณ์ งงกับชีวิต
นางมีข้อมูลว่าเป็นสาวมช.
พูดถึงละครเรื่องพิษวาสกันหน่อย

คือเป็นเรื่องราวความแค้นที่ติดตามมาจากชาติที่แล้ว

เป็นนางรำหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา
เพื่อเฝ้าสมบัติของแผ่นดิน

แล้วหลายคนเวลาที่ไปนั่งดูเนี่ย

เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติ

อย่างนี้มีอยู่ภาพนึงค่ะเนี่ยเขา
มีภาพเท้าปริศนาโผล่เข้ามาร่วมด้วย

นี่หันไปดูหันไปดูดูจอใหญ่ไหมจอใหญ่ไหม

หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้เป็นเท้าของใครปรากฏขึ้นมา

นี่ไงนี่ไงเห็นพี่หันไปดูจอใหญ่สิเห็นเต็มเลย

เขาบอกวันดีอย่างที่พี่เหมียวเคยเล่าไงว่า

คนเล่นด้วยไหมคนเล่นด้วย

คุณบอยเขาบอกว่าที่เขามาสัมภาษณ์เขาบอกเลยบอกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนมีคนคอยควบคุมเขาอีกทีหนึ่ง

เขาเป็นคนควบคุมนักแสดงเขาเป็นคนควบ

คุมแล้วก็เป็นคนเลือกด้วยนะว่าใครจะเล่น
จริงนอกจากเรื่องพิษวาสก็มีอีกหลายเรื่องที่เป็นละครแนวแบบย้อนยุคต่อ

เป็นละครย้อนยุคข้ามชาติเลยนะคะ
ทางฝั่งช่องน้อยสีก็บวกอธิษฐาน

ส่วนอีกอันหนึ่งของพี่อ๊อฟพงพัฒน์ค่ะก็นี่เลยนาคนะคะ

เป็นคนเป็นคน เป็นบ่าวของน้ำฝนพัชริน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

ช่องสามของพี่ เออแต้วลำอันนี้ลำในในวันเกิดช่องสาม

อือขึ้นมาแบบว่าหน้านิ่ง
แล้วก็ท่าลำแบบเหมือนเป็นจำลองแบบเหมือนเป็นนาคเลื้อย

โค้งแขน พวกนี้นางต้องไปเรียนกันก่อน
เรียนพี่อ๊อฟเขาต้องให้เรียน

รากนครากับนาคีมาเป็นแนวเดียวกันค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือล็อตใหม่ของละครช่องสาม

จะเป็นย้อนยุคหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ที่พูดคือทั้งหมดเป็นละครย้อนยุคค่ะปีหน้า

ส่วนใหญ่คนจะชอบด้วยนะละครแนวนี้
สือพิมพ์ไทยรัฐสักนิดนึงฮะแองจี้อย่าเพิ่งรีบเร่งนะฮะ
นี่ เกี่ยวกับน้องเนย อีกสามนาทีมีเวลา อยู่

ของไทยรัฐทีวีเราเนี่ย สรุปคำถามแรกเขาเปิดรายการมา
ฉันถามว่าไปทำแท้งมาจริงหรือเปล่า
นี่น่ากลัวจังเลยข่าวนี้
เขาบอกพี่พี่ก็ดูนางก็เลยใส่ชุดนี้มาเลย
ให้เห็นว่า ท้องฉันไม่มีนะเรียบเชียว
อาจารย์ลักษณ์ค่อนข้างจะตกอกตกใจใหญ่
จะรักฟันทงอะไรไหม ว่าใส่ว่าเห็นพุงน้องเนย
คือก็เหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยความรักของเขาเป็นยังไง
แล้วเขาก็รู้จักกับผู้ชายมานานแค่ไหน

เขาถึงจะเข้าไปคุยกับทางพ่อแม่ฝ่ายชายหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ

เดี๋ยวเราติดตามกันรู้สึกเขาจะไปลุ้นพร้อมกันต่อไป
นี่เลยค่ะไทยรัฐออนไลน์นะคะ
น้องเทมเขาได้รางวัลนี้มาแล้วนะคะ
ได้เหรียญเงินแล้วนะคะจากการทำคะแนนต่อ
เนื่องกันเตะหัวเตะกลางลำตัวครบสามยกไป

นี่เลยการันตีเหรียญเงินแล้วอย่างน้อย
แปดโมงสิบห้า ใช่ วันนี้
นี่ต้องบอกเลยว่าไปเกาะติดเลยนะคะ

ถูกต้องจบรายการข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ยก็ต้องติดตาม

เช้าข่าวชัดโซเชียล เช้าข่าวชัดโซเชียล
ซึ่งแน่นอนวันนี้เช้าข่าวชัดโซเชียลเขาคงจะพร้อมแล้วฮะ

บุ๊กสืบสกุลแล้วก็คุณมิ้วเข็มอับศรเนี่ย
ก็เตรียมเลยที่จะไปเกาะติดบรรยากาศการเชียร์น้องเทมถึงที่บ้านนะคะ

เขาไปเชียร์เขาจะไปติดตามบรรยากาศการเชียร์น้องเทมกันวันนี้ตอนแปด
โมงสิบห้าสดเลยคุณผู้ชมติดตามกันได้ ไม่หลับไม่นอนเหรอ

นอนตอนไหนคะคุณบุ๊ค จะนอนอะไรอะ
ฉันอยากจะรู้บุ๊กเธอนอนกี่โมง เปิดมาเมื่อไหร่ก็เจอคุณ
ชีวิตฉันตื่นมาตีห้าฉันยังรู้สึกว่าฉันได้นอนฉันได้นอน
ตีสี่ตีห้าฉันเห็นบุ๊กสืบสกุลอยู่แล้วบุ๊ก
บุ๊กมีบ้านอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะ บุ๊กเอ๊ะอ่านข่าวไทยรัฐออนไลน์บ้างไหม
นอนวันละกี่ชั่วโมงเราไปเช้าข่าวชัดโซเชียลกันต่อนะฮะ
เดี๋ยวเย็นๆเรากลับมาเจอ ข่าวใส่ ไข่กันใหม่ไปกันก่อนนะฮะ เจอ กันค่ะ สวัสดีค่ะ